นักยิงปืนทีมชาติไทยกันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำคืน สิบเก้า ตุลา ห้าหก จนกระทั่งมาปี สองพันห้า
สารชั้นต้นสารจังหวัดมีนบุรีก็คือตัดสินประหารชีวิตหมอนิ่ม

เพราะว่าสารอุทธรณ์คือยกฟ้องหมอนิ่ม
แต่กลับเป็นประหารชีวิตคุณแม่ของหมอนิ่ม
แต่ว่าเนื่องจากว่าคุณแม่ของหมอนิ่มเนี่ยนะคะ

โทษก็เลยเหลือคงโทษจำคุกตลอดชีวิตนั่นเองค่ะ

ช่วงเช้าที่ผ่านมาสารจังหวัดมีนบุรีค่ะ
ได้มีการนัดฟังคำพิพากษาสารอุทธรณ์ในคดีจ้างวาน
ฆ่านายจักริดพนิษฐาติกรรม
หรือว่าเอ็กซ์อดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทย
เป็นโจทย์ฟ้องนายจิรษักกลิ่นคล้าย
นายจีรศักดิ์เป็นมือปืน
นางสุรางดวงจินดาแม่ของหมอนิ่ม
หญิงนิธิวดีผู้เจริญยศหรือว่าหมอนิ่ม
นายสันติทองเสมหรือทนายอีท
นายธวัชชัยเพชรโชธคนขับรถจักรยานยนต์เป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงห้า
สารได้ ฟ้องฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
จ้างวานใช้ยุโยงส่งเสริมให้ฆ่า
แล้วก็มีการพกพาอาวุธปืนและยิงอาวุธปืนในที่ทางสาธารณะ
โดยสารอุทธรณ์ค่ะได้มีคำพิพากษาแก้โทษ
ให้ยกฟ้องหมอนิ่มจากเดิมคือพิพากษาประหารชีวิต
เนื่องจากหลักฐานยังฟังไม่ได้ว่าเป็นคนจ้างวาน
แต่หลักฐานที่นำสืบมากลับรับฟังเข้ากับบันทึกคำให้การรับสารภาพ
ของคุณแม่ของหมอนิ่มบอกว่าเป็นผู้จ้างวาน
ซึ่งตำรวจและอายการได้มีการกันคนกลางไว้เป็นพยาน
ติดต่อกับทนายอีทให้มีการจ้างมือปืน
และขับรถจักรยานยนต์ไปฆ่าผู้ตายในค่ำคืนคือ สิบเก้า ปี สองพันห้า

วันนี้ที่ศาลมีการกลับคำให้การก็คือไม่ได้ยืนตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น
จากเดิมคือยกฟ้องคุณแม่หมอนิ่มกลับกลายเป็นวันนี้
สารตัดสินประหารชีวิตคุณแม่หมอนิ่มแต่ให้การเป็นประโยชน์
ก็โทษก็คือเหลือจำคุกตลอดชีวิต
เพราะสารเห็นว่าข้อเท็จจริงฟังได้ว่าคุณแม่ของหมอนิ่ม
ก็คือเป็นจำเลยที่สองเนี่ยเป็นผู้จ้างวานเพราะโกรธแค้นที่เอ็กซ์เนี่ยนะคะ
ไปทำร้ายลูกสาวแล้วก็หลานสาวหลายต่อหลายครั้ง
คุณแม่ก็เลยไปจ้างวานคนกลางให้มาจัดหาทีมมือปืนไปฆ่าเอ็กจักริด
ส่วนทนายอีทลงโทษประหารสถานเดียว
ขณะที่มือปืนแล้วก็คนขี่รถจักรยานยนต์จำคุกตลอดชีวิต
พร้อมให้จำเลยที่ หนึ่ง สอง สี่ และ ห้า ร่วมกันชดใช้เงิน
เป็นจำนวน สองล้านห้าแสนบาทให้กับครอบครัวนายจักริดด้วย
สำหรับนางสุรางทางทนายความได้เตรียมหลักทรัพย์เป็นเงินสด
แล้วก็หลักทรัพย์อื่นรวมประมาณ หนึ่ง ล้านบาท เพื่อขอประกันตัวต่อสู้คดี
ในชั้นศาลดีกานะคะ โดยระหว่างการอ่านคำพิพากษา
หมอนิ่มก็หลั่งน้ำตาเลยค่ะร้องไห้ออกมา
ส่วนคุณแม่ของหมอนิ่มก็ยืนฟังคำพิพากษานานกว่าสองชั่วโมง
ด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยซึ่งมูลเหตุจูงใจ
เพราะรู้สึกโกรธแค้นที่ลูกสาวคนเดียวถูกผู้ตายที่เป็นสามีทำร้ายบ่อยครั้ง
รวมถึงหลานสาวก็ได้รับผลกระทบด้วย
โดยจำเลยที่สองไม่ประสงค์จะให้ผู้ตายกลับมาอยู่กับบุตรสาวอีก
สำหรับคดีนี้นะคะเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้า
สารจังหวัดมีนบุรีพิพากษาประหารชีวิตสถานเดียวหมอนิ่มและทนายอีท
ส่วนคนขี่รถจักรยานยนต์และมือปืนให้จำคุกตลอดชีวิต
ขณะที่ให้ยกฟ้องคุณแม่ของหมอนิ่มต่อมาคือวันนี้ค่ะ
อุทธรณ์มีคำสั่งให้หมอนิ่ม ได้ประกันตัวในราคาคือ หนึ่งล้านบาท
คือก่อนหน้านี้สารอุทธรณ์มีคำสั่งให้ประกันตัวหมอนิ่มในราคาหนึ่งล้านบาท
แล้วก็วันนี้มีคำตัดสินออกมาคือให้ยกฟ้องหมอนิ่ม
ซึ่งศาลบอกว่าจริงแล้วถ้าเกิดว่าไปดูเรื่องของสำนวน
แล้วก็พยานหลักฐานต่างสามารถเชื่อได้ว่า
จริงแล้วคุณเอ็กจักริตยังรักใคร่ผู้ตาย
เพราะว่าก่อนหน้านี้เองช่วงที่คุณเอ็กจักริตเนี่ยนะคะ
ได้ถูกจำคุกที่สารทหารในคดียาเสพติด
คุณหมอนิ่มก็พาลูกไปเยี่ยมคุณเอ็กจักริดด้วย
และในคืนก่อนที่จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ตามรายงานข่าวคือคุณหมอนิ่มกับคุณเอ็กจักริด

นิ่มไม่ได้ต้องการให้คุณเอ็กซ์ตาย
แต่ต้องการที่จะให้กลับมาคืนดี
แล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันอีกที่สุดแล้ว

คือสำนวนยืนยันว่าหมอนิ่มยังคงมีความรักอยู่

หมอนิ่มขับรถตามคุณเอ็กซ์ไปด้วยซ้ำไป

หมอนิ่มเป็นคนช่วยชีวิตเป็นคนปั๊มหัวใจ